ดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะเอาจริงนะทั้งเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาล
รวมถึงญาติผู้ป่วยในโรงพยาบาลเมืองเลยรามเขาตกใจ
ผู้ชายคนนี้เป็นใครมาจากไหนไม่รู้คุณผู้ชมกระโดดขึ้นไปบนหลังคารถของชาวบ้านเขา
อ่าฮะ เนี่ยเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ
เฮ้ยนั่นไงเงามาแล้วอุ้ยจริงด้วยนั่นไง นั่นไง
ชัดเจนแจ๋วแหวว เหมือนคนขายของเลย กระเป๋าแดง
มีเอี้ยมสีแดงค่ะ เออเขาปีนรถพยาบาลด้วยแฮม
ปีนลงมาจากบนหลังรถพยาบาล นอกจากไปกระโดดขึ้นรถของคนอื่น
ยังขึ้นรถคันนี้คุณรถพยาบาลรถฉุกเฉิน
แล้วเห็นไหมในคลิปคือคนที่เขา ดูกล้อง วงจรปิดดู ภาพย้อนหลัง คุณ พี่คะผม
เขาบอกว่านี่ไงชัดเจนแจ๋วแหววกระเป๋าแดง
แล้วก็ไปขึ้นรถคันอื่นอีก เขาเป็นอะไรของเขาฮะ ใช่
ก็นั่นน่ะสิไม่รู้ว่าเมาหรือว่าหนีอะไรมาหรือเปล่า
ผู้ชายที่ใส่เสื้อน้ำเงินกางเกงขาสั้นดำสะพายกระเป๋าแดงสวมรองเท้าแตะเนี่ยแหละคุณผู้ชมค่ะ
เขาวิ่งไปนอกจากจะกระโดดลงมาจากรถพยาบาลไปเหยียบหลังคารถเก๋งแล้ว
คือทั้งญาติรวมถึงเจ้าหน้าที่เขาก็งงไง
มันเกิดขึ้นกลางคืนที่โรงพยาบาลเมืองเลยราม
ทีนี้ค่ะเขาวิ่งไปหน้าโรงพยาบาลนะคุณข้ามถนนหายแวบไปเลยในความมืด
ก็ใช่นะสิทีนี้คนที่เขามาติดต่อคือจะพาผู้ป่วยพาญาติมาหาหมอ
ให้คุณตำรวจมาตรวจสอบเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหน่อย
แล้วตอนนี้รู้แล้วนะผู้ชายคนนี้
อายุสิบเก้าปีชื่อว่านายนพชัย
อยู่ที่ตำบลนาด้วงที่อำเภอนาด้วงที่เลยนี่แหละค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวตำรวจเนี่ยบ่ายวันนี้ตำรวจคงต้องไปตามตัวนายนพชัย
แล้วก็ต้องมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
รวมถึงต้องไปตรวจสอบด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขาปกติหรือเปล่าเมาอะไรมาไหมมียาเสพติดหรือเปล่าด้วยนะคะ
หมอพยาบาลเขาตกใจนะ